ที่อ่างทองเจ้าหน้าที่กู้ภัยพร้อมกับชาวบ้าน
ต้องไปช่วยเหลือเจ้าวัวหรือเจ้าโคตัวนี้
เป็นวัวท้องแก่ด้วยครับ
มันน่าสงสารนะต้องลากขึ้นอย่างนี้เพราะมันหมดแรงแล้วมันท้องอยู่ด้วยครับคุณผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยอ่างทองฮะได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือให้
นำวัวขึ้นจากคลองชนประธานมันเสียหลักตกลงไป
ในพื้นที่บริเวณตรงนี้เป็นคลองชนประธานหมู่สองตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ตอนแรกมันก็ยืนอยู่อย่างนี้มันงง
เพราะมันไม่รู้จะขึ้นยังไงเพราะมันเป็นทางลาดทางเอียง
พยายามขึ้นแล้วขึ้นเองไม่ได้
ต้องพึ่งพาเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้ว
เอางี้เราไปถามเจ้าของวัวกันก่อน
ก็คือยายแมวอายุเจ็ดสิบสี่ปีเจ้าของวัวเล่าว่า
เธอเนี่ยเลี้ยงวัวไว้สิบตัวเนี่ยก็ปล่อยให้ไปกินย่าตามปกติกลางทุ่งนา
ในช่วงกลางวันฮะนำวัวกลับบ้านจะเอาเข้าคอกระหว่างทางนางโบ๊ท

นางโบ๊ทเป็นวัวเพศเมียอายุประมาณสองปีที่กำลังท้องนั่นแหละ
มันเดินผ่านริมคลองชนประธานแล้วมันไปเบียดไง
ดันไม่เปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนกระทันหัน
เบียดกับตัวอื่นก็เลยตกคลองไปเลย

ต้องถามหาหน่อยนะ
โอ้โหคุณชิสาคุณก็เคิ้มไปกับผมวัวนั่นไม่ใช่รถ
เรื่องของเรื่องมันตกคลองไปแบบนี้
แล้วมันเป็นทางลาดคอนกรีตสูงประมาณสามเมตร
วัวมันขึ้นเองไม่ได้หรอกครับก็เลยต้องไปตามมา
ตามใครตามตาติ่งตาติ่งวัยหกสิบเจ็ดเป็นน้องของยายแมว
มันเดินหนีมันกลัวนะคือตาติ่งเนี่ย
พยายามนำเชือกไปคล้องที่ตัวของวัว แต่นางโบ๊ท
ดูดินางบูธวิ่งหนี วัวตัวเนี้ย
มันไม่ยอมอย่างที่ผมบอกมันตกใจฮะ
คัญมันท้องด้วยก็ต้องค่อยช่วยเหลือมันนะ
ค่อยดึงมันนะสุดท้ายนะฮะก็เอาเชือกเนี่ย
ผูกมันจนได้แล้วก็ค่อยดึงค่อยดึงขึ้นไป
คือต้องรอจนกระทั่งว่ามันหมดแรงอะครับ

จนเห็นว่าสามารถดึงหุ้ยเล่หุ้ย
เอาวัวท้องตัวนี้ขึ้นไปได้
ไม่ให้มันขืนอะใช่ไหมไม่ให้มันมีแรง
รอให้มันหมดแรงจริงถึงจะดึงมันขึ้นไปได้
นานนะอย่างนั้นอะ โอ้โหแรงมันเยอะนะครับ
เนี่ยดูสิครับวัวหรือโคเวลามันพยศขึ้นมาแล้วก็
อะไรก็เอาไม่อยู่หรอกครับคุณเคยเจอใช่ไหมล่ะ
เคยเจอ เอาอยู่ไหม
พยศอะ เอาไม่อยู่ เอาอยู่ไหมล่ะ ต้องปล่อยเหรอ
รอรอให้เขาหาย หาย หายสงบ หายโมโหก่อนฮะ
โทษหายโกรธหายพยศก่อน

อืมได้คุยไหมสรุปได้คุยไหม คุย แต่เดี๋ยวนี้ไม่คุยแล้วนะ
ค่ะทำไมอะ กลัวอะไร กลัวจับได้ กลัว
กลัวรู้ อยากพูด แต่ว่า
ใดก็ตามนะคุณชนะก็ยังถือคติว่าช่วยสัตว์ใหญ่จะได้กุศล

การปล่อยโคเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีช่วยสัตว์ใหญ่ได้บุญดีครับคุณผู้ชม
ลองทำตามผม เขาก็เลยยังทำอยู่ ไม่ไม่ทำแล้ว